เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เกรงว่าเด็กคนนี้น้องคนนี้อาจจะได้รับอันตรายได้
เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เยอะทีเดียวค่ะ
ล่าสุดชาวเน็ตกว่า หกหมื่น คนนะคะได้ลงชื่อ
ให้เอาผิดกับพ่อแม่ของน้องคนดังกล่าวแล้ว
ฐานที่ปล่อยประละเลยไม่ดูแลลูกของตัวเองให้ดีค่ะ

ได้ร่วมกันลงชื่อในแคมเปญเรียกร้องความเป็นธรรม
หลังจากที่เกิดเหตุสุดสะเทือนใจนะคะ
วัย สิบเจ็ด ปี ถูกเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ซินซินเนติ
ในรัฐโอไฮโอใช้ปืนไรเฟิลยิงจนเสียชีวิต
วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ภายหลังจากที่มีเด็กชายชาวอเมริกันวัยสี่ขวบคนหนึ่ง
พลัดตกลงไปในกรงของมันค่ะ
แล้วก็ถูกฮารัมเบลากไปลากมาร่วมๆแล้วก็กว่า สิบ นาทีนะคะ
ประเด็นนี้เองก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
เฉพาะกลุ่มคนที่ใช้เฟซบุ๊กแล้วก็ทวิตเตอร์จำนวนมาก
ด้วยการนำตัวผู้ปกครองของเด็กคนดังกล่าวมาสอบสวนแล้วก็เอาผิด
ฐานที่ไม่ดูแลลูกตัวเองให้ดี
ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าฮารัมเบ
ไม่ได้ประสงค์ร้ายแต่ก็พยายามที่จะปกป้องเด็ก
ชายต่างหาก ส่วนองค์กรช่วยเหลือและพิทักษ์สัตว์พีต้า
ก็ได้มีการทวิตข้อความว่าการตายของฮารัมเบ
เป็นข้อพิสูจน์ว่าการกักขังกอริลล่าและลิงชนิดอื่นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มคนรักสัตว์นะคะก็มีการออกมาชุมนุมเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับฮารัมเบ
ที่บริเวณหน้าสวนสัตว์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมค่ะผู้เชี่ยวชาญจำนวนหนึ่งก็ได้มีการออกมาพูดนะคะว่าการตัดสินใจปลิดชีพฮารัมเบ
เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าพฤติกรรมของมันในขณะนั้นเป็นอันตราย
และการใช้ปืนยาสลบอาจไม่สามารถช่วยชีวิตเด็กไว้ได้ทันค่ะ